ผมนี้มีโอกาสพูดคุยนะครับ โดยคุณตนายสิริชาญวิทยารมครับ

ก็มีโอกาสพูดคุยกับคุณไตรสิริที่พูดถึงกระแสของการจัดการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยากให้คนที่ สนใจกิจกรรมในการแข่งรถนะครับ

ซึ่งใครที่มีบัตรในวันแข่งสามารถเข้าชมฟรีในรอบนี้ได้
รับรองว่ามีกิจกรรมให้แฟนมอเตอร์สปอร์ตร่วมสนุกไม่แพ้วันแข่งและมีโอกาส
ร่วมประมูลนะครับหมวกกันน็อกและถุงมือที่นักแข่งระดับโลก
ใช้ในการทดสอบสนามที่เมืองไทยรวมถึงลายเซ็นของ
สำหรับคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์สนุกสนานก่อนที่จะถึงสนามที่บุรีรัมย์นะครับ
รวมถึงในวันแข่งจริงด้วยนะครับ
แล้วก็ทำการเทสกับสนามช้างครั้งแรกในประเทศไทย

เรารอแฟนทุกคนเนี่ยมีโอกาสนะครับได้ใกล้ชิดนักแข่งนะครับ
อาจจะมีโอกาสได้ขอลายเซ็นหรืออะไรต่างนะครับ
ก็อย่าพลาดนะครับรับรองว่ามันก็ดูอยู่ที่บ้านแน่นอน